และพวกเราทุกคนก็หวังว่าวันนี้จะพิสูจน์ให้เห็นความแข็งแกร่งของพวกเรา และพวกเราต้องไม่ใช่ทีมที่แพ้ค่ะ ดังนั้นผลการตัดสินคือ
ทีมน้ำเงินความพึกพอใจในการเลือกของพวกคุณครั้งนี้พวกคุณล้าหลังชั่วคราว
ในเมื่อล้าหลังเช่นนี้ก็จำเป็นจะต้องได้รับการลงโทษ
นอกจากหัวหน้าเย่อีเชียนแล้ว ลูกทีมที่เหลืออีก สาม คน
พวกคุณวางงานทั้งหมดในมือของคุณเดี๋ยวนี้ ทันทีเลย
และลูกทีมที่เหลืออีก๓คนพวกคุณวางงานทั้งหมดในมือของคุณเดี๋ยวนี้
ยี่สิบ นาทีครับ ไม่เป็นไรทุกคน ความพ่ายแพ้คือแรงผลักดันสู่ความ สำเร็จ นี่คือบท ลงโทษของพวกคุณนะ ดังนั้นผมหวังว่า

ทำใดๆทั้ง นั้นนะครับ โอเค ผมรู้สึกได้เลยว่ามันคือการล้มแล้วเหยียบซ้ำชัดๆโอเค
มันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเลย
ลงโทษแบบนี้เป็นใครก็ทำไม่ได้อีกแล้วค่ะ

ควรจะรุนแรงมากกว่านี้นะ ใช่ไหม

ไม่แน่ว่าจะไม่ใช่เรื่องไม่ดีซะทีเดียวนะคะ
ฉันรู้สึกว่าความพ่ายแพ้เป็นแรงผลักดันมากมายให้กับฉัน
ผมแล่ปลาจนไร้ความรู้สึกไปแล้วเนี่ยรู้เปล่า
รีบแล่เนื้อปลาเร็วเข้า เสร็จแล้วต้องเอาไปต้มอีกนะ

แล้วก็ทำให้ดี อืม ผมจะไป ดูเอ่อ การทำไข่ ดาวอือฮึ

จริงๆ แล้วเวลา ยี่สิบ นาทีถือเป็นการให้เวลาพวกเราได้คิดวิเคราะห์กัน
นั่นคือพวกเราต้องใช้จิตใจที่แข็งแกร่ง
และความเชื่อมั่นไปต่อสู้กับการแข่งขันรอบหลังนี้ให้จงได้
พวกเราจะต้องชนะ พวกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง

มา เร็วหน่อยเร็ว หน่อยเร็วหน่อยอ๋อ
มือชาไปหมดเลยอะ
ในรอบนี้อาหารสี่อย่างของพวกคุณก่อนหน้าได้รับความพึงพอใจจากแขกไปแล้วนะ

ในเมื่อนำแล้วอย่าเอาข้อได้เปรียบพวกนี้ทิ้งไป
ดังนั้นระวังเรื่องเวลาของพวกคุณทุกคนไว้ด้วย
นี่ถือว่าเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งของหัวหน้าทีมนะ ให้หนักๆ

ฉันทำอาหารสองอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็เจอปัญหาใหญ่อย่างมากเลยล่ะค่ะ

ดังนั้นเวลานั้นเราจึงค่อนข้างจะกระตือรือร้น
เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นต้องนึ่ง มันแข็งมากจำเป็นต้องใช้เวลา
โอ้ไม่นะ เวลาของเราไม่พอแล้วอะปลาก็ยังหมักอยู่ แล้วก็ต้องเอาไปอบด้วยอะ ไม่ใช่

ทอดแล้วเราทำไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปหยิบจานใหญ่ตรงนั้นแล้วก็นึ่งนะ
งั้นเลยเหรอ
ว้าวพี่พี่หวังหลิน สุดยอดมากเลยอะ
เสียไปชิง หัวใจฉันเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อย ครับ จริง

พี่หวังหลิน คุณออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยเถอะ บางทีเพราะอากาศในนี้มันอับเกินไปนะพี่

มามา ฉัน จะไปซื้อยาให้นะ คะ เออเป็นไร หรือเปล่าคะเออ
พาไปข้างบนตรงที่มีแอร์ ดีกว่านะ เดิน ดีๆค่ะ เดินดีๆ อ๋อได้ได้ได้ได้เออเออไปเลยค่ะ โอเคไหม

ตอนนั้นผมสติแตกไปแล้ว หลุดโลกเลยละ แต่จะให้ทำยังไงได้เล่า
วางตรงนี้นะน้ำเชื่อมคุณน่ะจากนั้นผมว่าคุณต้องเพิ่มน้ำตาลเข้าไปหน่อย
ทำไมจู่ๆหัวใจฉันมันก็เต้นแรงขึ้นมาได้อย่างเงี้ยฮะ
จากนั้นก็พูดอะไรไม่ค่อยออก นี่มันเกิดอะไรขึ้น

ผมรู้สึกว่าตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พวกเราจะต้องชนะในการแข่ง

จางเลี่ยง ตอนนี้เป็นไงบ้างอะ

ฮะ ดีแล้ว ยัง อันนี้ ดีแล้ว ทำถึงไหนแล้วอะ ข้าวเหนียวพวก คุณน่ะ ไม่ใช่เอาออกมาแล้วเหรอ ไอ้นี่มัน เค็มไปอะข้าวเหนียวข้าวเหนียวอยู่นั่นไง ข้าวเหนียวไว้ที่ไหนล่ะฮะ จินเสียงข้าวเหนียวของพวก
ข้าวเหนียวอยู่เหรอ เร็วเข้า โอ้โหเหนียวมากเลยอะ เฮ้ยใช่ไง ใช่ข้าวเหนียวหรือกาวเนี่ย ไปแค่ไห เออนี่มัน ร้อนจังเลย นะ
มันแป้งข้าวโพดชัดๆเลยอะคุณบอกฉันว่ามันคือเกลือนี่เมื่อกี้คุณ ผมบอกคุณเมื่อไหร่ว่ามันคือเกลือ
ฉันไม่ใช่เรื่องไงว่ามันคือเกลือนะ นี่มันแป้งข้าวโพด ผมพูดแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ทีมสีแดงคุณจูตันอาหาร
คุณใช้เวลาอีกเท่าไหร่ อีกนานเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตู้อบนั่นมันยังไม่ได้สักทีอะ ตู้อบตอนนี้คุณโยนความผิดทั้งหมด
ไปให้ตู้อบงั้นเหรอ ตอนนี้ผมเห็นทีมน้ำเงินไม่ใช่นะคะไม่ใช่

น้ำเงินฉันชอบมากจริงๆเลยค่ะ เพราะว่ารูปลักษณ์ภาย
นอกเป็นสีขาวทำให้ดูงดงามอร่ามเหลือง ดังนั้น
เมื่อเวลากินเข้าไปแล้วก็พบว่ารสชาติยอดเยี่ยมมา
ฉันรู้สึกว่าทีมสีแดงความเร็วในการขึ้นอาหารนี่ช้ามากๆเลยนะคะ ทีมสีแดง ปลาถึงไหนแล้วว่าปลาต้องใส่จานแล้วนะเร็วๆหน่อยสิ ทีมสีแดงตอนนี้ปัญ
ของพวกคุณคืออะไรกันครับพวกเราต้องรอนานเท่าไหร่ถึงจะได้ขึ้นอาหารเนี่ยฮะจูตัน แต่ ค่ะ
อนพวกคุณได้เปรียบกันนะทำไมตอนนี้พวกคุณถึงถดถอยกันขนาดนี้ เป็นเพราะว่าการแข่งรอบแรกทำให้เราเริ่มเหนื่อยกันแล้วนะคะ ปลาพวกคุณน่ะยังต้องนึ่งอีกใช่ไหมฮะ ดังนั้นคุณต้องทอดให้ดู มีสีสันถึงจะ ทำให้ออกได้ ไวขึ้น ใช่แล้วค่ะเอ่อ ใช่ค่ะแป๊บ หนึ่งนะคะ นี่ฉันบอกคุณแล้ว
ไงไปใครหนานไม่ยอม เชื่อ ข้าวห่อใบไผ่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบอกหน่อยสิ
กำลังคลุกอยู่นะคะ น้ำซอสค่ะ น้ำซอส ข้าวเหนียวล่ะ
ดีดีดี ข้าวเหนียว ออกมาครับ พวกคุณจะต้องเอามาคลุกกันอีกนำเครื่องปรุงทุกอย่างน้ำซอสมาคลุกกันให้ดี ข้าวเหนียวสุกแล้วมา เอาออกมาอันนึง เอาออกมานี่แล้วก็มาใส่อันนี้ไว้ ปัญหาเรื่องปลามันไม่ได้แก้กันง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วจู่ๆข้าวเหนียวก็เกิดปัญหา

ตอนที่เวลามันจะไม่ทัน ดังนั้นผมจึงยอมใส่ถุงมือแล้วก็เริ่มคลุกคลุกคลุกคลุกคลุกพวกมัน ตอนที่เอ่ออาศัยแรงและพละกำลังจริง ๆ แล้วตอนนั้นเออมัน

ครับ อ๋อ ดีจัดการรสชาติให้เรียบร้อยด้วย จัดเวลาให้ดีด้วย
เร็วเข้ารู้ไหม มันเทศ พี่หวังหลินมา แต่ละจานวางสองชิ้นนะ แต่ละจานวางสอง ฮะ
ล้มทีมสีแดงต้องรีบขึ้นอาหารเลยนะ มา อืมชิมชิม อืม เออนี่โอเคเลย

ผสมมันเทศต้มน้ำตาลครับ ขิงผสมมันเทศต้มน้ำตาลของทีมน้ำเงิน ถือว่ารสชาติดีมากนะคะ ฉันชอบ กลิ่นขิงถือว่าแรงมาก แล้วก็มีเม็ดเก๋ากี้ด้วย ฉันชอบค่ะ ฉันรู้สึก
ทีมสีแดง speed ช้ามากๆเลยค่ะ ใช่ เพราะเขาช่วยเร็ว

หน่อย สิ ก็เหมือนกันจะเหมือนกัน อันนี้ อะไม่มีแล้วเหรอ นั่นไม่ได้แล้ว อะมามาเร็วเร็ว ลำดับต่อไปจะเป็นอาหารของทีมสีแดงคือปลานึ่งบัวครับผม อาหารอีกอย่างคือข้าวห่อใบไผ่ครับ ปลานึ่งบัวของทีมสีแดงมีข้อดีก็คือ ปลาเนี่ยเอาไปทอดสักพัก
แล้วก็เอาไปนึ่งต่อ เนื้อมันก็เลยแน่นขึ้น แต่ว่าข้อเสียก็คือรสชาติเค็มเกินไปนะครับ
รสชาติมันเค็มเกินไปทำให้รสชาติของอาหารทั้งหมดเนี่ยมันเอ่อมัน drop ลงไปหมดเลยนะครับ ฉันรู้สึกว่ามันคาวนิดหน่อยนะคะ อืมใช่ค่ะ กินไม่หมด ดังนั้นคุณจึงเหลือทิ้งเอาไว้ ขอถามอะไรสักหน่อย
ใช่ค่ะแปปนึงนะคะนี่ฉันบอกคุณแล้วไงไปไข่หน่าฉันไม่ยอมเชื่อ
ลังรู้สึกว่าอาหารของทีมสีแดงรสชาติเข้มข้นนะแล้ว ของที่พวกเขาทำดูเหมือนจะเป็นของยากๆทั้งนั้นเลยนะ อือหือ
ครับทุกท่านครับพวกคุณรู้สึกว่าปลากับ

แข็งไปนิดหนึ่งนะคะ กินแล้วจะ ฟัน ร่วง ค่ะ เหมือนเค้กข้าวเหนียวของเซี่ยงไฮ้เลยคุณรู้จักไหมคะ อืมค่ะ แข็ง เกิน เหรอฮะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองทั้งแปดท่านครับ เชฟผู้เชี่ยวชาญต้องใส่ใจทุกรายละเอียด และในบรรยากาศที่ดีขนาดนี้ คุณจะต้องบริการให้ดีที่สุดทำอาหาร
ดีที่สุด ผมกับเชฟไอหลุนก็มองเห็นความขยันขันแข็งของพวกคุณทั้ง แปด ท่าน ดังนั้นผมจะไม่สน
ว่าไม่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง พวกคุณควรจะตบมือให้กับตัวคุณเองนะครับ อ๋อค่ะ ดีครับ มือไม่ว่าง ฉันรู้สึกว่าตาตัวเองเริ่มหย่อน แล้วตอน นี้จริงๆ นะ ก็ได้ ดู สิ แต่ว่าการ แข่งขันมีแพ้มีชนะ ดังนั้นขอเชิญทั้งสองทีม ไปยังสถานที่แข่งขันพร้อมผมด้วยนะครับ พวกเราจะไปฟังกัน วันนี้พวกเราเชิญแขกผู้มีเกียรติหลายคน จะให้ทีม
ไหนเป็นผู้ชนะกันไปกับผมได้เลย เอาละเชิญทุกคนตามมา ไป เอาละถึงตอนนี้ผมเห็นทุกท่านกำลังตั้งใจให้คะแนนกันอย่างจริงจัง เลยครับ กำลัง มั่วเลยค่ะ ขอลอกหน่อยทีมไหนดีอะ ผมรู้สึกว่าคืนนี้ทีมน้ำเงินจะเป็นผู้ชนะนะครับ อาหารสองจานสุดท้ายของทีมสีแดงน่าผิดหวังจริง ข้าวห่อใบ
ไผ่ฉันรู้สึกว่าทำได้ประณีตมาก เยี่ยมมากค่ะ ดังนั้นฉันจึงจะขอพูดว่าในวันนี้ทีมสีแดงจะเป็นผู้ชนะค่ะ เยี่ยม แต่ฉันน่าชอบทีมสีน้ำเงินนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ตอนนี้ขอเชิญหลิวอีฟานกับเชฟไอ้หลุนนำ
ทีม สตาร์เชฟ ทั้งแปดท่านเข้าสู่เวทีประลองครับ เมื่อไปถึงสถานที่ใหญ่โตหรูหรามาก ห้องครัวของโรงแรมระดับ ห้า ดาว แล้วก็ทำอาหารค่ำให้คนมากมาย ฉันรู้สึกเลยว่าตัวเองเหมือนเชฟจริงๆ ตอนนั้นฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ จริงๆนะคะ เอาละ พนักงานของเรามีคะแนนของท่านผู้มีเกียรติในมือเรียบร้อยแล้ว